คือผู้ชายคนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานแถวย่านบางมดพระราม๒
มันเป็นสะพานแล้วมันโค้งนิดนึงเสียหลักหลุดโค้ง
ร่างเขากระแทกกับสะพานตกลงมา กระแทกอยู่ด้านล่างเสียชีวิตเลย ค่ะ
นี่เห็นไหมมันเป็นโค้งพอดีไปอย่างนี้ ความสูงด้วยนะคะ
ข้ามแยกบางมดอะเนอะสะพานต่างระดับแบบนี้นะฮะ
ข้างล่างเป็นเป็นถนนทางแยกด้วยคือป้ายป้ายแบบเนี่ยมันโดนชน
ก็เลยเหินแล้วตกลงไปอยู่ข้างล่างนั่นแหละครับ
เกาะกลางเนี่ยนะฮะท่ามกลางสายตาคนที่เขาไปจอดรถอยู่ตรงนั้นนะครับ
ตำรวจสนบางมดเดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเป็นสะพานข้ามแยกบางปะแก้ว
ที่พระรามสองแขวงบางมดจอมทองกรุงเทพ
ร่างของผู้เสียชีวิตตกไปอยู่ด้านล่าง
นายจิตเมษเสือเสริมเม่นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะ ความสูงจากด้านบนสะพานคุณผู้ชมถึงด้านล่างกับแปดเมตรฮะ
ยนต์ก็พลิกคว่ำอยู่โอ้โหต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนะ
ศีรษะเขากระแทกอย่างแรงนะครับ
ติ๊กตึงมาครับมาช่วยเหลือนะครับ
แล้วทีนี้เขาบอกว่าพลเมืองดีโทรแจ้งรีบมาเลย
บอกว่าเนี่ยมีคนตกสะพานพอไปถึงตอนแรก
ต้องบอกว่าทางด้านของคนที่ตกลงมายังไม่เสียชีวิตนะฮะ
ตอนนั้นยังมีชีพจรอยู่ยังหายใจแบบรวยลินอยู่
นะครับก็เลยพยายามที่จะให้กู้ภัยมาแต่ก็ไม่ทัน
เพราะว่าอาการเขาสาหัสเหลือเกินแล้วเขาก็เสียชีวิตลงนะครับ
เพราะว่าเนี่ยกระแทกตกลงมาแบบนี้ จุดที่ตกลงมา อ่านะฮะสาเหตุก็คือ
น่าจะขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานไปแล้วมาด้วยความเร็วแล้วหลุดโค้งครับ
ทีมข่าวรายงานมาบอกว่าจริงแล้วสะพานตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชม
ให้แต่รถยนต์เท่านั้นนะฮะที่ต้องห้ามนี่แหละครับ
เพราะว่าบางทีขึ้นมาแล้วแบบมันอาจจะไม่รับโค้งเท่าไหร่นักนะฮะ พอรถจักรยานยนต์ขึ้นมาแล้วอาจจะทรงตัวไม่ได้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ นะครับ ค่ะ โอ้โฮ ดูจากมุมที่ตกลงไปเนี่ย ค่ะ คือมันเป็นมุมโค้ง ของเนี่ย ใช่ครับ
ช่วงสะพานพอดีแล้วก็เป็นช่วงรถวิ่งตรงทางแยกด้วยนะคะ